พูดถึงเชียงใหม่เนี่ยเอาจริงเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดนะ
ที่รัฐเนี่ยเขาก็ออกมาบอกแล้วไงว่าจะให้ปิดผับตีสี่
แล้วไปเริ่มเนี่ยสิบห้าธันวาที่ย้ำย้ำย้ำบ่อย
เพราะว่าต้องการบอกให้ทุกคนรู้ว่ามันยังไม่เริ่มตอนนี้

ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยหลายคนที่เป็นห่วงว่าเอ๊ะ
สิ่งที่จะตามมาหลังจากนั้นเสียงดังอะเสียงดังทำให้คนอื่นเดือดร้อนรำคาญ
แล้วการป้องปรามเหตุอาชญากรรมล่ะเรื่องยาเสพติดล่ะ
ตรงนี้มันจะมีมาตรการหรือว่ามีวิธีการในการแก้ไขปัญหานี้ยังไง
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็แถลงข่าว
หลังการประชุมร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
กระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดสี่จังหวัด
ผู้ว่ากรุงเทพมาผู้ว่าชนบุรีเชียงใหม่ภูเก็ต
เพราะว่า สี่ จังหวัดนี้จะเป็น สี่ จังหวัดที่จะนำร่องก่อนเลย
ขยายเวลาเปิดสถานบริการเอาง่ายๆปิดผับบาร์ตีสี่
นายกบอกว่าผมย้ำนะทำเรื่องนี้เพราะว่าต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ
กระตุ้นการท่องเที่ยว เพราะว่า สี่ จังหวัดที่พูดไปเนี่ยมันก็เป็นเมืองท่องเที่ยวของต่างชาติทั้งนั้นเลยนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถเปิดระยะเวลาได้ยาวขึ้น พี่น้องประชาชนที่เขาค้าขาย ผู้ประกอบการเกี่ยว อืม ครับ
กับการท่องเที่ยวต่างร้านค้าร้านอาหารสถานบริการ
ก็เปิดบริการได้มากขึ้นลูกค้าก็มาใช้เวลามาใช้บริการได้มากขึ้น
รายได้มันก็จะมากขึ้นอย่างเช่นนักท่องเที่ยวที่เขามาจากเมืองนอก
บางทีเขาไม่ได้กินข้าวเย็นเร็วเหมือนบ้านเราไง
บางคนกินข้าวดึกกินข้าวตั้งแต่สามทุ่มสี่ทุ่ม
ถ้าเกิดว่าร้านปิดตีสองก็ต้องมาเร่งให้กินข้าวให้เสร็จเร็วใช่ไหม
อาหารที่สั่งก็สั่งได้น้อยลงอาหารสั่งน้อยจ่ายตังค์ก็น้อย
เงินมันก็ไม่มาหมุนเวียนนายกบอ กว่าเรื่องนี้ กำชับแล้วแหละอืม
ให้ทางกระทรวงมหาดไทยดูแลเรื่องการทำโซนนิ่ง
เรื่องใบอนุญาตเดสไลน์ที่วางเอาไว้คือ สิบห้า ธันวาคมนี้
แล้วจะนำร่อง สี่ จังหวัดจะทำเป็นโซนนิ่งเฉพาะบางพื้นที่นะ
งั้นแปลว่าในสี่จังหวัดไม่ใช่ว่าทั่วทั้งจังหวัด
ที่จะปิดผับตีสี่นะ แต่เป็นบางจุดเท่านั้นลองฟังนายกค่ะ ครับ
ท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศเนี่ย เขาไม่ได้ทานข้าวเร็วเหมือนเรา
นะครับบางคนก็ทานข้าวตั้งแต่สามทุ่มสี่ทุ่มก็มี
ถ้าเกิดสถานบริการปิดเที่ยงคืนหรือตีสองเนี่ยเขาต้องเร่งที่จะกินข้าวให้เสร็จเร็ว
จำนวนอาหารที่จะสั่งมันก็น้อยลงนะครับเราไม่เน้นแค่เปิดสถานบริการที่ขายแค่สุราอย่างเดียว
ตรงนี้เขาก็ต้องเร่งเข้ามาสถานที่บริการเพื่อที่จะจบอาหารค่ำให้ได้เร็ว
การใช้จ่ายเงินก็อาจจะน้อยลงไปทางมหาดไทยก็ดูอยู่เรื่องของการทำโซนนิ่ง
และเรื่องใบอนุญาตต่างๆ ที่จะทยอยตามมา แต่ว่า deadline ที่เราเซตไว้ที่เราจะ launch ตรงนี้คือ
สิบห้า เดือนธันวาคม อย่างกรุงเทพจะมีจัดโซนหรือว่าทั่วกรุงเทพเลยอะคะ
จัดโซนแน่นอนครับจัดโซนแน่นอนครับไม่ไม่ทั่วครับ
โอ้ยแล้วเนี่ยดูความคิดเห็นของคุณผู้ชม ครับ
คุณผู้ชมเปิดยันสว่างเลยเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลย
อันนี้พูดจริงหรือว่าประชดประชัน ไม่แต่ว่าบางคนก็บอกว่า
เอาจริงไม่ว่าจะปิดตอนไหนคนที่ออกมาจากผับ
บางทีก็แบบเมาเอา ขับกลับบ้านก็กลัวเรื่องเกิดอุบัติเหตุ ใช่
แต่ว่านายกกำชับนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต้องมาดูแลเรื่องเกี่ยวกับเสียงรบกวนของประชาชน
แล้วก็เรื่องการตรวจค้นยาเสพติดอันนี้ก็ต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้น
ติดกล้องวงจรปิดเพิ่มอย่างน้อยจะได้เป็นการดูเวลาที่มันเกิดเหตุอัธยากรรม
เป็นการป้องปรามเหตุอัธยกรรมต่างแล้วก็เรื่องของเมาไม่ขับ
อันนี้ก็ต้องดึงภาคเอกชนมามีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
เป็นห่วงกลุ่มคนที่เขาไม่ได้เที่ยวแต่ต้องทำงานช่วงเช้ามืดเหมือนกันนะ
เพราะว่าถ้าเกิดเขาออกมาทำงานตีสี่ตีห้า ก็พวก เรานี่แหละก็ต้อง เจอกับนักเที่ยว ในโซนนิ่งนั้นๆนะคุณผู้ชมฮะ ก็พวกเราอะ พวกเราก็เป็น ส่วนหนึ่ง เออ อืมค่ะ